ก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะยังเรื่อยๆกันค่ะ ก็ ก็คุยกันมากขึ้นดีกว่า มากขึ้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียกว่า เพื่อน มากกลับ มาคุยกันแล้วอะ คะ แต่คนดีใจที่เห็นลูก เขากลับมางอหรือเปล่าคะ มันก็ไม่ง้อค่ะ
แล้วจริงๆแล้วที่เลิกคุยกันไปก็ยังคุยกันอยู่
เกิดเพื่อนก็ไปซื้อของขวัญวันเกิดก็ออกได้ออกไป
อย่างงี้ใช่ไหมพี่ อ้ำ กับพี่พงษ์ นี่คือกลับมาครั้งนี้คือเพราะว่ายังไงครับพี่อ้ำมันดีขึ้นหรือว่า อ๋อ อืม หลายคน ดีใจกลับมาคุยกันเป็นเป็นเพื่อนกันเป็น

เหมือนกันเลย เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ก็ต้องค่อยๆ
ค่อยๆแต่ ตอนนี้ยังมีปรับมีหรือว่ามีข้อ

ก็ทะเลาะกันลองไม่เหมือนกันดู แต่ไม่เหมือนเลยอะ อันนี้ก็คือเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่า อะไรนะคะ เปิดใจอีกครั้งหนึ่งไหมคะพี่ เปิดเปิดใจใช่ไหม

ครั้งดีกว่า แต่เราก็ยังให้คอมเมนต์กับคุณพบอยู่ปะคะ ก็คุยอะค่ะ คือคุยคุยปกติอะค่ะ หลายคนเข้าไป
คอมเมนต์พี่อ้ำว่าแบบดีใจที่แบบเหมือนกลับมา return อะไรอย่างงี้แฟนๆดีใจ เรา แฟนๆ รู้
แต่ก็คุยกันมากขึ้นดีกว่า ได้ไปข้างนอกกันมากขึ้นอืม

นอกมันมากขึ้น หลายคนก็ลุ้นเรื่องการ return อะ
ร้องเพลงอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงบอกรัก

เขาเขาชอบน้องอะเนาะ แล้วจังหวะกระซิบใกล้ๆยังไงคะพี่ อ้ำ เออ หลายคนหลายคนลุ้นลุ้น มันคงเป็นความรักปะคะ เออเขาพูดอะไรยังไม่รู้เลยเมื่อ วาน อย่างเมื่อวานค่อนข้างแบบ หลายคนก็ลุ้นเพราะว่าแบบมันซีนมันหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จับตาก็จริงๆไม่มีอะไรอะค่ะเขา
คุยกันแค่แบบ คุยแค่คุยกันมากขึ้นเจอกันมากขึ้นภายในอาทิตย์นี้

จริงมันจะต้องไปเพราะว่าคันที่แล้วที่แคนไปอ่ะ
ไม่เสียเงินค่ะ

อธิบายไม่ถูกอะไม่รู้คนเข้าใจเปล่าคนเราชอบทานก็ไม่เหมือนกัน
เขาอ้ำคนทานอะไรไม่ได้เลยทานยาก อืม
แล้วอ้ำก็ชอบอยู่บ้าน แล้วเราไม่เหมือนกันอะเราก็แบบ อืม ต้องใช้เวลา เออครั้งนี้

เราก็คิดว่าเออ เปิดไปเดี๋ยวมันก็พังก็มันก็
ทันจริงๆอะอ้อมก็ไม่ได้สนใจอะไรอืม อย่างนี้คือกดให้หนุ่มคนอื่นด้วยไหมคะหรือว่าแค่ให้คุณคนเดียว
ยังไม่เจอใครค่ะ รอรอเจอใครก่อนเนาะ เท่ากับว่า

ก็เราลองคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ ก็ลองดูว่าแต่ยังไม่ได้มีการปรับอะไรแล้วกันเนาะ ค่อย